มีเรื่องงานวงงานบุญตัวเลขเยอะแยะมากมายค่ะ

แยกราชพร้าวตัดรัชดาคนเต็มค่ะ
เป็นข่าวคึกโครมเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
องค์ท่านเนี่ยติดอยู่กับสะพานลอยเนาะจำได้เนี่ยภาพข่าวนี้แหละค่ะ
คือเลิกดีเมื่อวานนี้นะคะเลิกดีหนึ่งทุ่มตรงที่แยกรัชดาราชพร้าวค่ะ
ได้มีพิธีบวงสวงเบิกเนธครู กาย แก้วค่ะพยายาม ระงับ สติ อารมณ์นะ
แล้วเมื่อวานต้องเรียกว่าเป็นพิธีใหญ่ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านที่เคารพนับถือเนี่ย

รวมไปถึงซุปตาสายมูพี่มดดำคชาพาพาไป
ตัวจริงค่ะ สวดมนต์ไปคอยเอียงไปเลยเนี่ย

นำทีมน้องรักทั้งแจ๊คแฟนฉันแล้วก็น้องพลอยชนลวิทย์ไปร่วมพิธีด้วยค่ะ
วงสวงเสร็จนะคะเขาก็มีการแจกวัตถุมงคลให้นำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นเหรียญครูกายแก้วรุ่นที่หนึ่ง
หลายคนอยากรู้นะคะว่าครูกายแก้วหรือว่าที่บางคนเรียกว่าพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทเนี่ย
เขาทำไมถึงปังทำไมหลายคนนับถือค่ะ
คือท่านมีลักษณะเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งนกนะคะมีปีกด้านหลังมีเขี้ยวทองและมีเล็บสีแดงยาวค่ะ
ท่านมีชื่อเสียงเรื่องความสำเร็จความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
คนที่เคารพสัทธาต่างยกให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย
พูดถึงความร่ำรวยว่าแล้วก็ย้อนความหน่อยค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทะเบียนรถบรรทุกที่ขนองค์ท่านมาจากโรงหล่อก็คือ

สองเจ็ดหกเจ็ดเก้า
ไทยแลนด์สละบุรีแบบนี้เลยนะคะ
จำกันไว้นะคะเจ็ดหกเจ็ดเก้าเลขสวยนะคะ
พิธีมงคลยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เลิกดีวันแม่วันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา

พุ่งตรงไปที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก
ร่วมพิธีเททองหล่อพระปางปางปากเลไลนะคะ
พระปางป่าเลไลหน้าตักกว้าง สามจุดสี่เก้า เมตร
สูง เก้าจุดสี่เก้า เมตรมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
เพื่อเตรียมจะนำไปเป็นพระประธาน

ซึ่งงานนี้นะคะคนบันเทิงมากันเพียบเลยค่ะ
ทั้งพ่อรองเขามูลคดีพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
แม่อภพรพี่เอพระสินพี่จรบราโวและอีกมากมายค่ะ
ทางด้านพี่แคนดี้นะคะนอกจากไปร่วมพิธีบุญใหญ่ครั้งนี้แล้ว
ยังพาไปดูแหล่งที่มาของตัวเลขหมานปัง

ตามที่เห็นในภาพเลยค่ะน้ำตาเทียนที่อยู่ใต้เชิงเทียน
แถมชี้ให้ดูด้วยนะคะว่านี่รวมตัวกันเป็นตัวเลขอะไรกันบ้าง
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปชมเลขกันเลยค่ะ
เป็นเลขอะไรบ้างคะบอกเลยว่างานนี้งานยากใครอยากท้าทายกับบันเทิงไทยรัฐ

อันนี้งานยากจริง มันดูยากมันดูยากคือคือเราก็อยากจะดูให้มันเป็นตัวเลข
เห็นเป็นเลขอะไรลองส่งมาบอกพวกเราได้
เพราะเลขที่ออกอาจจะเป็นเลขที่คุณบอกก็ได้นะ

ค่ะคุณผู้ชมว่างงห้าตรงไหนนะคะ

ดูตรงฐานนะคะมันยืดออกมาแล้วมันจะมีโค้งงอเหมือนท้องเลข๕

ไหมล่ะเป็นคล้องท้องประมาณอย่างนั้น

เรายังมีเรื่องสีสันจากพ่อลูกหมอลำคณะเพชรบ้านแพงคุณผู้ชม

อสโจกับน้องอุ๋งอิ่งเขามาถ่ายรายการแล้วก็อวดตัวเลขที่เขาชอบ

ประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนี้
บอสโจบอกไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอ
โชว์ให้เห็นแบบจะเต็มตากันไปเลย
และเลขที่อยู่ในมือของบอสโจก็
มาเรียงกันเลย แปดสามเก้าหกหนึ่งแปด

แปดสามเก้าหกหนึ่งแปดเป็นไง บรรยากาศ

คือจะบอกแบบนี้คุณผู้ชมสถิติของบอสโจเนี่ยน่าสนใจ

เพราะเราเนี่ยเคยนำเสนอข่าวไปแล้วสองงวดติดที่ให้โชคให้ลาบ

ก่อนหน้านี้ค่ะเลขที่บอสโจได้จากวัดหัวลำโพงจำได้ไหม

วันนี้หลายคนก็เลยจับตามองเป็นพิเศษนะคะว่าบอสโจเนี่ยเขามีเลขอะไรในใจไหม
อะพี่แจ๊กกะลีนเห็นแล้วจดและจำนะคะแล้วก็นำไปซื้อต่อแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อค่ะเห็นภาพแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ
ต้องพูดคำว่าอธิษฐานเอาเด้อ

จัดเต็มเลยคุณผู้ชมดูเอาเครื่องบายสีบวงสวง
พร้อมกับนางรำมันรำถวายด้วย
เจ้าตัวบอกเอาไว้ในแคปชั่นนะว่า
ความสามารถสิบดวงอีกร้อยรวยปังเด้อทุกคน

โพสต์เลขทูปให้แฟนคลับสายเสี่ยงโชคด้วย
คือปกติเนี่ยเลขทูปต้องเห็นสามตัวแต่นี่มาสองตัว

หรือจะเป็นเลขสอง เพราะเป็นฐานด้านล่างไงแต่ก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมค่ะ
ข้างบนเห็นไหมเห็นเป็นขีดนั่นน่ะมันอาจจะเป็นเลขสองหรือเปล่า
เลขทูปไม่ชัดไม่เป็นไรได้สี่แปดมาก่อนนะ แต่เลขน้ำตาเทียนโอ้โห ค่ะ
แฟนคลับบอกเห็นแล้วร้องว้าวกันเลยทีเดียวนี่ค่ะเห็นชัดเลยดูปราดเดียวรู้เลยว่าเป็นเลขห้า
เลขสามเลขศูนย์แล้วเขาเรียงกันมาแบบสวยเลยอะ
มันชัดแจ๋วแหววเลย ซ้ายตัวกลางคือสามขวาคือเลข
คุณบอมช็อปค่ะคุณบอมช็อปเขาบอกว่าอุ้ยเลขน้องอุ๋งอิ๋งชอบเลขน้องอุ๋งอิ๋งมากเลยครับเออ ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หกสาม